ช่วงนี้เช้าสดใสนะคะ พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยากันหน่อยนะคะ เป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเด็กๆ และก็เยาวชนจริง ๆ นะคะครับ ครับ
มูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะจัดสัมมนานะคะให้กับผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็ได้ร่วมกับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพทค่ะ จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ
ไทยรัฐวิทยาโรงเรียนประชารัฐ สาม วันนะคะ สี่ วันนะคะ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ที่เชียงใหม่ค่ะ
พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
จะเป็นประธานในพิธีเปิดและปาฐกถาพิเศษนะคะในวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้
ซึ่งผู้บริหารของโรงเรียนทุกๆแห่งเลยนะคะได้นำอาจารย์และนักเรียนร่วมกันจัดบูธ
การแสดงนิทัศกาลและก็ผลงานของนักเรียนค่ะ
เพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้าร่วมงานนั้นได้รับชมนะคะ
สัมมนาครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบห้า แล้วค่ะ
พัฒนาศักยภาพผู้บริหารไทยรัฐวิทยายกระดับสถานศึกษา
เพิ่มภูมิความรู้ทั้งเรื่องของวิชาการการบริหารการจัดการ

อาจารย์กรรมการสถานศึกษาและก็เครือข่ายต่างๆค่ะ

สำหรับเป็นแนวทางในการบริหารโรงเรียนให้มีความเข้มแข็ง
และพัฒนาคุณลักษณะของผู้บริหารโรงเรียน
ไทยรัฐวิทยาให้ก้าวไกลต่อไปค่ะ